มีเหตุการณ์ฟ้าผ่าลงมากลางบ้านหลังหนึ่งที่อยู่บนเนินเขามาบจันทะบนแกลงอำเภอ
เมืองจังหวัดระยองนะครับทำให้หญิงเจ้าของบ้าน
วัยห้าสิบสองปีได้รับบาดเจ็บแต่ก็โชคดีที่รอดชีวิตมาได้
ไปฟังเจ้าของบ้านเล่าถึงนาทีระทึกที่เกิดขึ้นนะครับ

กลางบ้านนี่หมดเลย เพิ่งทำเมื่อกี้ จ้างเขามาทำ ดับหมดเลยไฟไฟแตกกระจายหมด อืม อืมมันดับเลยใช่ไหมคะ อืมแล้วคุณป้าตอนนั้นเป็นยังไงคะรู้สึกยังไง ป้าก็ น็อก มันเหมือนแบบมัน ชาชาไปซีก ค่ะ ก็แล้วเขาก็เลยเรียก ทางแฟนกับลูกสาวเขาก็เลยเรียกรถมูลนิธิ มาเอาป้าไปโรงพยาบาล
นางน้ำฝนชัยสิทธิ์อายุห้าสิบสองปีเล่านาทีระทึก

ทำให้กระแสไฟฟ้าผ่านเข้าร่างกายได้รับความเจ็บปวดที่ศีรษะเป็นอย่างมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางบ้านบนเนินเขามาบจาบตำบลแกลงอำเภอเมืองระยองเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา เธอยังบอกอีกว่า
ได้ยินเสียงฝนตกฟ้าร้องทำให้ไม่กล้าออกจากบ้านไปไหน
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยพบเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
กลัวไหมคะคุณป้าตอนนั้น ก็กลัวกลัวเลย
ทุกวันนี้ยิ่งเห็นฝนตกฟ้าร้องนี่กลัวหนักเลย

เช่นเดียวกันกับนายสกุลแก้วกระจ่างอายุหกสิบปีผู้เป็นสามีของนางน้ำฝน
เล่าสิ่งที่เห็นเป็นภาพติดตาว่า
วันเกิดเหตุได้มีสายฟ้าฟาดผ่าลงมาเป็นลูกไฟสีแดง
พร้อมกับเสียงดังมากคล้ายระเบิดอย่างรุนแรงจนหูดับ
พอได้สติจึงรีบเข้ามาในบ้าน
พบว่าปลั๊กไฟฟ้าแตกกระจายเกลื่อนทั่วบ้าน
มองไปที่ร่างภรรยาพบว่าร่างกายร้อนไปทั้งตัว

จึงพยายามเรียกและตบใบหน้าหลายครั้ง

แต่กลับร้องด้วยความเจ็บปวดตรงศีรษะอย่างรุนแรง
จึงพยายามบีบนวดจนอาการดีขึ้น
แต่แขนขาอ่อนแรงจนไม่สามารถพยุงตัวเดินได้
จึงรีบเรียกเพื่อนบ้านเข้าช่วยเหลือ
ปิดกับบ้านอย่างนี้นะมึงนอนอยู่ไหนมึงเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ
อยู่ไหนมันเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอเราก็ว่าอย่างนี้นะเราก็พูดในความรู้สึกในบ้านเราเนอะ

ช่วยด้วยช่วยด้วยเขาบอกเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วย

เจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุของฟ้าผ่าครั้งนี้
น่าจะผ่าลงมาตามสายไฟฟ้าที่ลากผ่านเข้าไปภายในบ้าน
แรงของฟ้าผ่าทำให้ปลั๊กไฟฟ้าภายในบ้านแตกกระจาย
และทำให้เจ้าของบ้านได้รับบาดเจ็บ
ถือเป็นอุทาหรณ์ให้กับประชาชน
ให้ต่อสายดินเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะแบบนี้ขึ้น
ซึ่งครั้งนี้ถือว่าโชคดีเป็นอย่างมาก
ที่ไม่มีใครได้รับอันตรายถึงชีวิต